ต่อเนื่องกันเรื่องของความเชื่อนะคะ

คุณผู้ชมพาไปที่บ้านดุงคำชโนธไปไหว้
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา

เพราะว่าที่นี่เขายังคงปิดอยู่นะคะ
มีแต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

พอให้หายคิดถึงไปเฉียวกันนิดนึง

วัดป่าสว่างธรรมหรือที่ชาวบ้านเรียกติดปาก

บ้านดอนกลอยอุดรธานีเช่นเดียวกัน
ค่ะทางวัดเนี่ยคือจุดแรกไม่เปิดให้เข้า

วัดป่าสว่างธรรมเปิดให้คนเข้าไปแล้วนะคะ
ไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบปรากฏว่า
นักท่องเที่ยวบางตาเช่นเดียวกันนะคะ
เพราะพิษโควิดสิบเก้าที่มันคงระบาดอยู่
มีเพียงกรรมการวัดแล้วคุณเราก็ไปหา
มีลอตเตอรี่ขายหรือเปล่านี่มีแผงเดียวเท่านั้นนะคะ
แล้วมีการกั้นเชือกฟาง
คนที่จะเข้าไปหาซื้อเลขเด็ดเนี่ยต้องเข้าไปได้ทีละคน
ทีละคนก็คือมีการจัดระเบียบกันนะคะ
คุณรู้ไหมว่าเลขอะไรดังมากที่วัดแห่งนี้
เลขอะไรคะหนึ่งเก้าไม่ต้องหาเลย

โควิดสิบเก้าโควิดสิบเก้าโควิดสิบเก้าเลขเด็ดเลยเขาบอกทีเด็ดเลยเลขเนี้ย
คนขายบอกเกลี้ยงแผงเลยนะคะไม่มีขายแล้ว
แต่ก็ย้ำกันแหละค่ะว่าอย่าลืมเลขเบิ้ลนะ

แต่ละพื้นที่นะแตกต่างกันไปนะคะ

แต่ว่าก่อนที่เขาจะได้ตัวเลขเขาต้องไปทำบุญกันก่อนนะคะ

เช้าเมื่อวานนี้ก็คือวันพุธเป็นแรมเจ็ดค่ำเดือนหก
คณะกรรมการดำเนินงานศาลเจ้าปู่ขามเปี้ย
หรือหอปู่เทพพร้อมด้วยชาวอำเภอโพชัย
หัวหน้าส่วนราชการตำรวจทหารพ่อค้าประชาชน
เขาทำบุญกันค่ะชื่อว่าบุญสัมฮะ
เพื่อความสุขความสำเร็จความเป็นสิริมงคล
ก่อนเข้าสู่ช่วงการทำนาค่ะ
นอกจากนี้อันนี้สำคัญที่สุดก็คือการรักษาเอกลักษณ์ขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมา
นอกจากทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอย่ากลับบ้านมือเปล่า
มีคนไปขอเลขเด็ดจากเจ้าปู่ขามเปี้ย
จากการเสี่ยงทายมาวัดไม้ศักดิ์สิทธิ์ได้เลขเด็ดกันมานะคะ
เขาก็บอกว่าบางคนบอกว่าก็ได้แค่สองตัวแค่นั้นแหละใกล้เคียงกันค่ะหกเจ็ดค่ะ
ไปต่อเลยค่ะ อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณที่พระนครศรีอยุธยา
เมื่อวานนี้คุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้มคุณดาราตลกเข้าไปด้วยพาครอบครัวไปนะคะ
ไปกลับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่แล้วก็ไปขอรับหน้ากากอนามัย
รูปยันพญาไก่แก้วเรียกทรัพย์ หลังจากที่ ไปไหว้เอาโชคเอาชัย
เอาเลิกเอาพรต่างแล้วเนี่ยนะคะ คุณโป๊งเหน่ง เดินไปเลยค่ะ
ไปที่อ่างน้ำมนต์ไปพบตัวเลข
คุณโป๊งเหน่งบอกว่านี่นะถ้าเกิดถูกรางวัลเดี๋ยวจะกลับมาแก้บน
คุณโป๊งเหน่งจบไปนะคะอีกรายหนึ่งเป็นนักธุรกิจค่ะ
มาจากจังหวัดฉะเชิงเซาเดินทางมาพร้อมกับแฟนนุ่ม
นี่ค่ะนำประทัดมาห้าร้อยนัดน้ำแดงสามแพ็คดอกไม้ทูบเทียน
มากราบไหว้ขอพรแก้บนหลังจากที่งวดทิ้งท้าย
ทำให้เราไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่กันนานเนี่ยนะคะ
งวดวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาถูกเลขท้ายสองตัวเจ็ด
ได้เงินไปสองหมื่นบาทเพราะรู้ว่าทางอาสมเปิด
ก็เลยรีบกลับมาแก้บนซะให้เสร็จเรียบร้อย
ทีนี้ก็เลยไปส่องขันน้ำมนต์อ่างน้ำมนต์
ก็หวังอีกแหละค่ะว่าจะถูกงวดที่ สิบหก พฤษภาคม
ถ้าเกิดว่าถูกอีกก็จะกลับมาแก้บนอีก
นักธุรกิจท่านนี้นี่มาห้าครั้งแล้วนะ
เห็นบอกว่าได้โดนเกือบทุกครั้งค่ะ
คุณโป๊งเหน่งก็ได้โดนบ่อยครั้งเหมือนกันจากที่นี่จุดนี้เหมือนกัน
อีกหนึ่งจุดค่ะวัดสว่างอารมณ์นครชัยศรีนครปฐมเนี่ยคนเยอะแน่นอนเลยเนี่ยนะคะ
แต่ว่าทางวัดค่ะก็ยังเตือนออกมาอยู่นะคะ
ใครที่เดินทางมาที่วัดแห่งนี้อย่าลืมค่ะ
มาตรการจะต้องเข้มงวดในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ไปพูดคุยกับคนที่มาเสี่ยงโชคเมื่อวานนี้นะคะ
นางสาวศรีสุดาแซ่ครูอายุห้าสิบปีค่ะบอกว่า
ก็มาต่อแถวรอสองชั่วโมง
เปิดเผยว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีตกงาน
เงินชดเชยจากรัฐบาล ห้าพัน บาทเนี่ยก็ไม่ได้
ก็เลยคิดว่าเสี่ยงโชคแล้วกันเผื่อจะมีโชคบ้าง
วิธีการเสี่ยงโชคของคุณศรีสุดาคือไปล้วงไข่ในหายทองคำสามครั้ง
แล้วก็จะเอาเลขเด็ดนี่แหละที่เธอล้วงได้เนี่ย
ก็คือแปดหกสี่ไปเสี่ยงโชค
และหลังจากนั้นค่ะเธอยกมือพนมท่วมหัวบอกว่า
ถ้าถูกรางวัลจะเอากล้วยมาถวายค่ะเนี่ย
ที่วัดนี้มีหลายจุดนะคะให้เสียงโชคนะคะ
ไปต่อค่ะที่จังหวัดราชบุรีคุณผู้ชม
ไปที่บ้านหลังนี้ล่ะค่ะไปดูอะไรล่ะคะ
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สี่หมู่สองบ้านหนองบัวตำบลรางบัวนะคะ
เขาไปหาอะไรกันหางูหลามเผือกค่ะ
ความยาวสักประมาณสามเมตร
เจ้าของบ้านเนี่ยก็คือคุณสุภเริกเนี่ย

เขาบอกว่าเจอตอนที่ไปรดน้ำฝรั่งในไร่ของน้องชาย

แต่มันก็สวยดีนะ ลายสวยดีนะ
ทีนี้ชาวบ้านก็เป็นคนชอบสังเกตเนอะ
ช่างสังเกตค่ะเดินทางแห่กันมาค่ะ
มาดูงูหลามเผือกตัวนี้ถามว่าดูอะไรล่ะ
ดูลักษณะการขดดูลายของมัน
เพื่อที่จะตีเป็นตัวเลขแล้วไปซื้อเสี่ยงโชคนะคะ
ก็บอกว่าอ่านได้แต่ไม่รู้จะโดนหรือเปล่าเดี๋ยวรอนะคะ
บางคนบอกว่าฉันดูเท่าไหร่ก็ไม่เป็นเลขสักที
ลักษณะการขดแล้วก็ลายบนของตัวงูเนี่ย
ฉันก็เลยจะไปซื้อทะเบียนรถของคนที่มาพบงูเหลือมเผือกเนี่ย
เป็นคนแรกทะเบียนรถ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ราชบุรี
เพราะชาวบ้านเชื่อว่าคนที่พบงูคนแรกเนี่ย
งูเนี่ยน่าจะมาให้โชคให้ลาบ
เพราะงูนอนขวางรถไม่ยอมให้รถไปไหนนะคะ
แล้วก็ไม่ยอมเลื้อยไปไหนด้วยก็เลยนี่แหละเอาล่ะ
ถ้าเกิดว่าโชคดีขึ้นมาก็น่าจะเป็นเพราะงูตัวนี้

ส่วนที่นครราชศรีมาค่ะ
กู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดไทยสามัคคีได้รับแจ้ง

งูเข้าบ้านค่ะอยู่ในอำเภอวังน้ำเขียว
ไปช่วยเหลือเลยทีนี้เจ้าหน้าที่จะต้องช่วยเหลือแล้วแหละ
เพราะว่ามันเป็นงูจงอางมันมีพิษนะคะ
ตอนไปเนี่ยนอนขดอยู่พื้นห้องครัว
มีเครื่องครัววางคว่ำอยู่เต็มไปหมดเลยก็เลยต้องใช้อุปกรณ์จับงู
ดึงงูออกมาจากมุมมืดแต่งูตรงจงอางตัวนี้เขาบอกดุขู่ฟ่อฟ่อฟ่อฟ่อ
เลยจะฉกจะกัดตลอดเวลาแล้วก็พยายามเลื้อยหนี
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาทำงานไงคะสิบนาทีเท่านั้นเองจับตัวออกมาได้
ความยาวสามเมตรน้ำหนักสามกิโลกรัมใส่กระสอบปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะ